เอาอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะมีเพื่อนเมื่อพร้อมมีอยู่จริง
เออนะรวมตัวจี๊ดเลยตั้มโดมซานิค่ะ
งานนี้ไม่พร้อมก็พริ้วมั้ง
จะเป็นยังไงไปชมกันในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ
เอาละสาวดาวดวงใหม่เกิดขึ้นแล้วจ้า
นี่มันแก๊งทีป๊อปหรือแก๊งทีหลังไม่ต้องนะ
เรื่องร้องไม่ติดแต่เรื่องเต้นนี่สิ
มาแบบพร้อมเพลียงยืนเรียงแบบไม่อ่านไลน์กลุ่ม
โอ้โหพริ้วใครพริ้วมัน
แต่จะมีอยู่คนหนึ่งนั้นเด่นเกินใคร
Deja you. Oh, deja you. Oh, boy, you give me deja you. Oh, deja you. Oh, baby, คิดถึงเธออีกแล้วไม่ได้ใจ you. โอ้โห เอวหวานเป็นตำนานอีกหนึ่ง
สับให้สุดและหยุดที่กันซีนเพื่อน
เอาสิตาตามเนียนจนจะเชื่อแล้วนะคะ

เธอมันเลิศ